มีคนใช้ปืนไปไล่ยิงสุนัขในบ้านร้างคุณผู้ชม
ก็เป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนด้วย

ทั้งหกตัวก็เลยกลายเป็นหมากำพร้าไปเลยครับ
คือแม่ก็ถูกยิงตายไปแล้วนะครับ
ตำรวจสพเมืองระยองเข้าไปตรวจสอบ
หลักฐานบริเวณโครงการหมู่บ้านจัดสรรร้าง
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
หลังชาวบ้านหนองบัวหมู่เจ็ดแจ้งบอกว่าเนี่ย

ใช้ปืนยิงสุนัขในหมู่บ้านตายไปสองตัว

ที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่สามปลอก

พบสุนัขเพศผู้สีขาวนอนตายในพงหญ้า
บริเวณลำตัวก็มีรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองหลายแห่งเช่นเดียวกันนะครับ
นอกจากนี้ยังมีสุนัขแม่ลูกอ่อนซึ่งมีลูกอยู่หกตัวเนี่ยฮะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระบอกเดียวกัน
กระสุนปืนก็เข้าที่ลำตัว
หน้าอกรวมทั้งขาหน้าสองข้าง

ต่อมาสุนัขแม่ลูกอ่อนทนพิษบาดแผลไม่ไหว

กำพราแม่แล้วก็ไม่มีนมกินนะครับ

นางสาวสุพัตราซามาแอล

แล้วก็สุนัขเพศผู้ที่ถูกยิงตายเนี่ย

ตนเองก็จะนำอาหารมาให้กินทุกวันเพราะสงสาร
เมื่อสักประมาณต้นเดือนกันยายน
สุนัขแม่ลูกอ่อนเพิ่งจะออกลูกมาที่หน้าบ้านนะฮะก็ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไรแล้วก็ไม่ได้ห่วงลูกด้วยไม่ได้กัดใครนะครับก่อนเกิดเหตุก็ไปธุระกลับมาเห็นสุนัขแม่ลูกอ่อนถูกยิงหลายแห่งก็ตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

พบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่

ก็เลยแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ

ส่วนคนที่ใช้ปืนยิงเนี่ยตำรวจก็ทราบตัวแล้ว

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ